มาต่อกันที่กรณีสลากกินแบ่งรัฐบาลปลอมกัน บ้างนะคะ ค่ะ
มีพี่น้องสองคนค่ะนำสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขึ้นเงินกับแม่ค้านะคะ
ในตลาดประชานิเวศสามเมืองนนทบุรี
ซึ่งล่าสุดนะคะตำรวจสามารถสกัดจับได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ผู้เสียหายค่ะชี้ตัวสองพี่น้องนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาหลังจากที่ตำรวจสพรัฐนาธิเบศค่ะ
จับกลุ่มตัวได้นะคะตำรวจรับแจ้งเหตุจากนางสำรวยมีปิ่น
และนายอำนวยเทพแสงเป็นพ่อค้าแม่ค้าของแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในตลาดประชานิเวศสามตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรี
บอกว่ามีชายสองคนนำสลากกินแบ่งรัฐบาลปลอม
หรือว่าลอตเตอรี่ปลอมนี่แหละหมายเลข
งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยี่สิบ ใบ
ไปขอขึ้นรางวัลเลขท้ายสามตัว
แต่เมื่อขอตรวจสอบด้วยน้ำยาคนร้ายวิ่งหนีไปเลยนะคะ
ขึ้นรถจักรยานยนต์ที่มีเพื่อนจอดรออยู่
จากนั้นขับหลบหนีไปค่ะไปฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยค่ะ
แผงต่างเขาก็มีมาตรการอยู่แล้วนะคะ
ใครที่มาขอขึ้นรางวัลถ้าเป็นรางวัลใหญ่
หรือว่าเป็นจำนวนมากเขาจะมีน้ำยาไว้ตรวจสอบนะคะ

พอคนร้ายหลบหนีไปตำรวจสายตรวจสกัดจับทันทีนะคะ
ซึ่งคนร้ายนี่ขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีไปตามถนนกรุงเทพนนท์
จับได้ที่บริเวณปากซอยกรุงเทพนนท์สิบเอ็ดค่ะ
จากการตรวจสอบพบเงินสดจำนวน แปดพัน บาท

งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม
ที่ไม่ถูกรางวัลอีกยี่สิบใบค่ะ
จากการสอบสวนนะคะทราบชื่อนายนิวัฒน์และนายอำนวยฉายรังสี

และให้การรับสารภาพว่านำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ปลอมขึ้นมา
หลอกขึ้นเงินรางวัลจริง
โดยใช้วิธีการก็คือขูดตัวเลขรางวัลที่ผิดออกไป
จากนั้นนำตัวเลขที่ถูกมาแปะติดเข้าไปแทนนะคะ
ก่อนที่จะนำไปหลอกพ่อค้าแม่ค้าที่รับซื้อรางวัลตามตลาดต่าง
บอกว่าทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกแต่ว่ามาโดนจับได้นะคะ
พันตำรวจโทสุภาชัยศรีศักดิ์สารวัตรสอบสวนสภรัตนรัตนาธิเบศค่ะบอกว่า
ผู้ต้องหาให้การว่าทำเป็นครั้งแรกไม่น่าจะเป็นความจริงนะคะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบประวัตินะคะตรวจไปตรวจมาพบว่า
ผู้ต้องหาทั้งสองคนเคยถูกจับมาแล้ว
ข้อหาปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์และใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ติดคุกด้วยนะคะ

หากพ่อค้าแม่ค้าท่านใดนะคะเคยถูกคนร้าย
ทั้งสองคนนี้นะคะนำลอตเตอรี่ปลอมไปขึ้นเงินรางวัล
ติดต่อไปชี้ตัวผู้ต้องหาเพิ่มเติมได้

จะไปหลอกง่ายไม่ได้หรอกนะคะ